หนุ่มกัญชัยเขาก็ดูแลตัวเองดีนะตามมาตรกงมาตรการ
แต่ก็ไปทำรายการไปเจอน้องทีมงานที่ทำรายการโหนกระแสติดโควิด
แล้วตอนที่คุยกันคุณหนุ่มไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
แต่ทีมงานใส่ไงคุณหนุ่มรับผิดชอบ
โพสต์เฟซบุ๊กเลยโพสต์ไอจีเลย
ผมต้องกักตัวนะครับทีมงานโหนเป็นโควิด
ทำถูกแล้วนะคะ อ่านะคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยนะครับ
แน่นอนก็ต้องโพสต์ให้ทุกคนที่ใกล้ชิดกับคุณหนุ่ม
ต้องรับทราบข้อมูลไปพร้อมกันแบบนี้
คุณหนุ่มเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
รายการข่าวใส่ไข่ของทางไทยรัฐทีวีว่า
เขาต้องรีบกักตัวด่วนเลยเพราะอะไร
ก็เพิ่งจะทราบว่าทีมงานโหนกระแสติดโควิด

แต่ตอนนี้อาการปกติอยู่คุณพระดำก็ถามไป
คุณมิ้นก็ถามนี่นะฮะก็เขาบอกว่าตอนนี้มีระคายคอบ้าง
คุณหนุ่มก็พูดตอบไม่ได้จริงว่าจะรอดหรือเปล่า

เมื่อวานนี้เขาบอกว่าน้องทีมงานเขาที่ติดโควิด

น้องคนนี้มาบอกว่าพี่ผมคือน้องทีมงานมาคุยกับคุณหนุ่มนะ
ว่าเขาอยากตรวจภูมิพี่หนุ่มเองก็เลยอะมีที่ตรวจให้
ก็เลยลุกไปหยิบมาตรวจให้ก็มีการคุยกัน
โดยจังหวะนั้นคุณหนุ่มเองไม่ได้ใส่หน้ากากครับ
แต่น้องคนนั้นใส่หน้ากากอยู่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ก็ถือว่าคุณหนุ่มเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็เลยปรึกษาคุณหมอ
คุณหมอก็เลยให้ไปแยกตัวไปกักตัวเอาไว้ก่อน
คำแนะนำอย่างถูกต้องฟังเสียงบางช่วงบางตอน
ที่คุณหนุ่มมีการคุยในรายการนิดหนึ่งนะฮะ
เพื่อที่จะมาบรีฟพี่เรื่องของแขกรับเชิญ
ก็พอมาเสร็จปุ๊บพี่ก็ถอดหน้ากากอยู่ใช่ไหม
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้น้องคนนี้เขาก็อยากจะตรวจว่า
เขาเขามีภูมิหรือเปล่าเขาไปฉีดโมเดอร์น่ามา
ทีนี้พี่ก็ลุกจากไอ้ที่แต่งหน้าแล้วก็เดินมาหาเขา
แล้วพี่ก็เจาะเลือดให้เขาแล้วก็เหมือนกับบีบเลือด
แล้วก็ใส่เป็นไอ้ถาดหลุมเล็กเพื่อที่จะตรวจตรวจภูมิให้เขา
เขาก็เดินออกไปก็ตรวจปรากฏภูมิเขาก็ขึ้นมา
นั่นน่ะก็คือพูดง่ายคือพี่อยู่ใกล้กับเขา
โดยที่พี่ไม่ได้ใส่หน้ากากอะเพราะพี่แต่งหน้าอยู่
โอ้โหแล้วก็มีการตรวจภูมิเจาะเลือดกันด้วย
และคุณหนุ่มก็ไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยแต่ว่าน้องที่เป็นนั้นใส่หน้ากาก
แต่ว่าก็ถือว่าต้องกักตัวนะฮะต้องสังเกตอาการก่อน
ตอนนี้คุณหนุ่มกักตัวอยู่ที่โรงแรมนะฮะ
แต่ว่าต้องกักตัวไปคาดว่าก็ตามมาตรการ เจ็ดถึงสิบ วันไปก่อน
แล้วก็จะปรึกษาคุณหมออีกครั้งว่าถ้าครบแล้ว

คุณพิษพลครับนักร้องเสียงดีคนนี้แหละฮะ
นะฮะก็เขาบอกว่าเขาไปตรวจหาเชื้อเมื่อวานช่วงสาย
ทราบผลตอนบ่ายสรุปว่าก็ติดไป
แล้วก็บอกว่าขออภัยทุกท่านที่ติดต่องานไว้นะฮะ